มันมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะฮะ
อันนี้ตามความเชื่อนะครับเพราะว่าที่อุดรธานีเนี่ย
มีครอบครัวหนึ่งพี่สาวกับน้องชายเนี่ยเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันนะฮะ
แต่ว่าก่อนที่น้องชายจะผูกคอตายเนี่ยพี่สาวที่เสียชีวิตไปก่อน
เคยฝันว่าเครื่องบินเนี่ยมันชนกันสองลำแล้วก็บอกว่าสงสัยจะมีคนตาย
น้องก็ถามว่าใครตายพี่บอกว่าเนี่ยฉันนี่แหละคนแรก
แล้วก็เสียชีวิตไปก่อนจริงนะฮะเป็นมะเร็งนะฮะ
ที่น้องชายจะผูกคอตายตามนะครับ
เรื่องของน้องชายเนี่ยน้องชายชื่อนายสมนึกบุญครอบอายุสี่สิบเก้า
นี่เป็นค่ำเมื่อวานนี้นะครับที่สพนาขาไปตรวจสอบที่บ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลนากว้างอำเภอเมืองนะฮะอยู่หมู่สิบสองนะครับที่อุดรธานี
นายสมนึกร่างกายสู้ผอมนะฮะใช้สายไฟที่ขาดหย่อนลงมาจากปลั๊กเนี่ย
ผูกคอเสียชีวิตลักษณะนั่งพับเพียบอยู่นะฮะ
ที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะครับญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ญาติที่มาเจอศพเนี่ยบอกว่าปกติแล้วนายสมนึกเขาเป็นคนร่าเริงนะ
ชอบมานั่งพูดนั่งคุยกันแต่เย็นเมื่อวานเนี่ยกลับมาจากทุ่งนา
ไม่เห็นออกมาพูดมาคุยเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครเห็นด้วยว่าไปไหนนะครับ
พอมาดูที่บ้านก็อ้าวล็อกประตูอยู่จากข้างในนะครับ
ก็เลยเอาบันไดปีนส่องขึ้นไปดูก็พบว่านั่งก้มหน้าเรียกไม่ตอบนะครับ
พังประตูเข้าไปพบว่าผูกคอตายไปแล้ว
ที่เราเอาบันไดปีนเพราะแกล็อกห้องเหรอ ล็อกห้องครับ
อุทัยอายุหกสิบห้านี่เป็นพี่สาวของนายสมนึกนะฮะ
บอกว่าก่อนที่น้องชายจะเสียชีวิตเนี่ยนายสมนึกน้องชายเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ป่วยเป็นโรคปอดด้วย เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยพี่สาวคนโตเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไป
ก่อนที่พี่สาวจะเสียชีวิต เธอกับนายสมนึกน้องชายเนี่ยมานั่งเฝ้าพี่สาวอยู่เพราะว่าป่วยเป็นมะเร็งนะ
พี่สาวบอกเนี่ยฝันเห็นเครื่องบินสองลำมันชนกันลำนึงมีผู้หญิงนั่งอยู่อีกลำนึงเนี่ย
มีผู้ชายสองคนพุ่งชนกันกลางอากาศพี่บอกว่าโอ้โหฝันอย่างนี้เนี่ยสงสัยจะมีคนตายนะ
ที่บ้านเนี่ยสงสัยจะสองคนพี่สาวบอกว่าโดยฉันนี่แหละคนแรก
หลังจากนั้นพี่สาวก็เสียชีวิตนะพอพี่สาวเสียชีวิตนายสมนึกก็เก็บตัวอยู่ในห้องไม่คุยกับใคร

มีมีแต่อีใหญ่มันนั่นเว้าอยู่ ตอนตอนนั้นที่มันป่วยอยู่มันว่าเห็นเครื่องบินมาสองลำมันว่า
อันลำหนึ่งมันมีผู้ชายลำหนึ่งอันจักมันไผมันวาน แต่เรื่องมันสิตายสองคนมัน
ใครใครฝันพี่สาว เออ
มันตายเว้าก็เลยว่าเว้าไป
โอ้โหแต่ว่าความความฝันของพี่สาวคนโตของบ้านเนี่ยบอกลำนึงเนี่ยผู้หญิงนั่งอยู่อีกลำนึงผู้ชายสองคน
แล้วบ้านเนี้ยก็คือเจ้าของความฝันเขาเสียชีวิตน้องชายก็เสียชีวิตแล้วอีกคนนึงอะ ค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าคือก่อนหน้านี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบสาม มกราคมเนี่ยนะครับ
ก่อนที่พี่สาวนายสมนึกจะเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมเนี่ยนะ
แล้วเล่าความฝันอะไรให้ใครฟังเนี่ยนะครับ

มีคนเลี้ยงวัวในหมู่บ้านคนหนึ่งเขาวูบเสียชีวิตเป็นศพแรกก่อน
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสามศพ

ตามที่เธอฝันว่าเครื่องบินสองลำเนี่ยชนกัน
ลำหนึ่งมีผู้หญิงอีกลำหนึ่งผู้ชายสองคน

รวมกับคนเลี้ยงวัวที่วูบหมดสติตายอีกคนหนึ่ง อืม

เคยชวนแกไปหาหมอแกบอกว่า
ไม่ไปหรอกหมอบอกกูแล้วว่า

แต่ตอนนี้ก็พร้อมที่จะพร้อมที่จะไป
เพราะว่ามันรักษาไม่ได้แล้วหมอเขาบอก
แกพูดให้ฟังเนอะก็เลยว่า

แกบอกว่าเออไม่เป็นไรกูพร้อมแล้วพร้อมแล้วอย่างนี้นะ
ขั้นต้นที่ผมสังเกตคือ
จะมีลักษณะคล้ายแบบว่า

เหมือนยังคงเป็นห่วง
เพราะว่าแต่ก่อนที่คุณแม่ยังไม่เสียคุณแม่
ตอนที่คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่คุณแม่ก็คือ จะเป็นคนคอยดูแลทุกอย่างภายในบ้าน ก็คือเหมือนว่าทำทำกับข้าวให้น้องให้อะไรเนี่ยถึงว่าน้องจะเป็นยังไงก็ช่างเจ๊ก็ทำกับข้าวให้น้อง น้องกินนู่นนี่นั่นดูแลสารทุกข์สุขดิบเรื่องการทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า อ่าคุณคุณน้าเนี่ยที่เป็นน้องคุณแม่เนี่ยที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยแกก็เคยป่วยเป็น
ก่อนอะไรประมาณนี้ครับก็คือต้องดูแลกันในระยะหนึ่ง ญาติญาติก็เตรียมบรรจุศพนายสมนึกพรุ่งนี้นะฮะตามความเชื่อของคนในพื้นที่นะครับเสียชีวิตลักษณะผิดธรรมชาติเนี่ยจะเก็บศพไว้ก่อนสามปีถึงจะนำขึ้นมา